มาดูความคืบหน้าการหายตัวไปของหนุ่มนักบัญชีกันหน่อย
ตั้งแต่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดมีความคืบหน้านะคะคุณพิรวั
ถูกต้องครับในโลกโซเชียลเขามีการเผยแพร่ภาพกัน
แล้วก็เป็นการตามหาตัวเป็นลักษณะของผู้ชายที่ใส่แว่น
แล้วก็สวมเสื้อแล้วก็ยืนถ่ายรูปอยู่บริเวณหนึ่ง
เขาบอกว่าหายไปจุดสุดท้ายที่พบคือบริเวณแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
มาในวันนี้เนี่ยทีมข่าวไปตรวจสอบเพราะว่ามีการแจ้งว่าพบศพผู้ชายลอยน้ำ
ย่านดินแดงนี่เองก็เลยไปดูว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เพราะลักษณะเบื้องต้นเนี่ยคล้ายกันกับที่แจ้งรูปพรรณสันฐานเอาไว้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับกลายเป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าหายตัวไปตั้งแต่ สิบ มีนาคม ห้า วันผ่านไป
ช่วงเช้าวันนี้ตำรวจแจ้งว่าพบศพลอยน้ำอยู่บริเวณคลองย่านดินแดง
เป็นศพของผู้ชายลักษณะของศพนั้นคล้ายๆกันกับหนุ่มนักบัญชีที่หายตัวไป
ใช่หรือไม่ใช่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรีบลงพื้นที่

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยตำรวจนครบาลดินแดง
รุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณคลองวัดตะพานย่านดินแดงทันที
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบศพลอยน้ำมาติดอยู่ที่ประตูระบายน้ำในคลองวัดตะพาน
จากการตรวจสอบสภาพศพน่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน
เนื่องจากบริเวณเนื้อช่วงท้องมีรูโบเป็นวงกว้าง
โดยผู้เสียชีวิตสวมเสื้อเชิดสีดำกางเกงสีดำ
ซึ่งตรงกับลักษณะของนายพัฒน์คล้ายจันทร์
ชายหนุ่มนักบัญชีอายุ สามสิบ ปี ที่หายตัวไปอย่างปริศนา
เมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
โดยเพื่อนๆได้มีการประกาศผ่านสังคมออนไลน์
ก่อนที่จะร่วมกันเดินทางมายืนยันว่า
เป็นนายพัฒน์ที่หายตัวไปจริง
จากการสอบถามนายอภิลักษ์เวชนะ
เพื่อนผู้เสียชีวิตที่รู้จักกันมาสิบปีบอกว่า
ในวันเกิดเหตุหลังจากได้นั่งดื่มสังสรรค์กันตามปกติ
ได้ขับรถยนต์จากบ้านพักที่บริเวณซอยสายลม
มาส่งนายพัฒน์ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เพื่อขึ้นแท็กซี่กลับบ้านย่านพุทธบูชา
ซึ่งตามปกติก็จะมาส่งนายพัฒน์โดยใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ
เพื่อให้ในพัฒน์ได้ขึ้นทางด่วนกลับบ้านทันที
ไม่มีพี่ก็ไม่มีครับไม่มี
ก็คือว่าไม่มีแบบว่าไปทะเลาะกับวัยรุ่นก่อนส่ง

ก็ส่งตามปกติทุกครั้งแถวนั้นทุกครั้ง

แล้วผมก็วนเข้าใต้ทางด่วนทุกครั้ง
ผมก็แบบว่าอยากไปต่อแล้วเดินเดินตกหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจพี่มันมืดหมดเลยไง
ผมอยากเห็นกล้องอะเรื่องของเรื่องผมสมมุติไม่ได้อะ
เพราะตอนนี้เหมือนแบบผมอยู่คนสุดท้าย
ผมไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะต้องสงสัยสุดไง
คือว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงพี่

คือเราก็ไม่อยากบอกอะไรเพราะว่าเราไม่รู้

แล้วผมก็เข้าบ้านของผมทุกครั้ง
แล้วจังหวะวันนั้นผมต้องไปนครไปนครนายก

ผมก็กลับไปเช้าผมก็รีบตีรถกลับมาเลย
มาตามไอ้โทรศัพท์แล้วมันก็

บริเวณซอยพหนโยธิน สองทับหนึ่ง
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่เพื่อนผู้เสียชีวิตบอกเล่าว่า

โดยได้สังเกตจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้ว่า
ในพัฒน์ได้ขึ้นรถแท็กซี่คันหนึ่งออกไป
มุ่งหน้าจะขึ้นทางด่วนเพื่อกลับบ้านย่านพระรามสอง
แต่เกิดเปลี่ยนใจและถอยออกมาจากด่านเก็บเงิน
ก่อนที่จะเปลี่ยนเส้นทางไปและหลุดออกจากกล้องวงจรปิด
โดยกล้องไม่สามารถจับภาพให้เห็นทะเบียนรถแท็กซี่ได้อย่างชัดเจน
จากการตรวจสอบและคำบอกเล่าจะพบว่า
หากนายพัฒน์ตัดสินใจกลับออกจากทางด่วน
ก็จะสามารถแยกออกไปได้สองเส้นทางหลัก
คือเส้นทางที่มุ่งหน้าถนนดินแดง
และเส้นทางที่ไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ

ห่างจากจุดที่ขึ้นรถแท็กซี่ประมาณ สาม กิโลเมตร
และหากย้อนกลับไปถึงบริเวณต้นคลองวัดตะพาน

นายพัฒน์ได้ตกคลองบริเวณนี้
และศพของนายพัฒน์ก็ได้เคลื่อนที่ไปตามกระแสน้ำอย่างช้าๆ

จนกระทั่งมาติดกับตะแกงประตูระบายน้ำวัดคลองตะพานในวันนี้
อย่างไรก็ตามการพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงของการหายตัวไป

ก่อนที่จะพบเป็นศพลอยน้ำในลำคลองนั้น
ก็คงต้องรอการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
เพื่อเรียกแท็กซี่ที่อยู่กับผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้ายมาตรวจสอบ
ว่าในพัฒน์เสียชีวิตเนื่องจากการกระทำตัวเอง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน